ก็มาดูเรื่องของการรักตัวเองกันบ้างค่ะ
หญิงไทยพ้นภัยห่างไกลมะเร็งเต้านมพูดแบบนี้
มาดูกิจกรรมมาดูโครงการดีที่จัดขึ้นเพื่อเดินหน้า
แล้วก็รณรงค์เกี่ยวกับการต้านภัยมะเร็งเต้านม
โดยนายแพทย์ธรรมนิตย์อังสุสิงห์เลขาธิการมูลนิธิธัญรักษ์
ในพระราชูปธรรมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในไทยเนี่ย
มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ดูจากข้อมูลอ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อย
พบว่ามีอัตราการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมมากที่สุดในผู้หญิงไทย

สูงปีนึงนะคุณ สามหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปีนะคะ
มาหาร สามร้อยหกสิบห้า วันหารเป็นวันแล้วเฉลี่ยวันหนึ่งสิบสี่ คน

ขณะที่ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผู้ชายก็อยู่ที่สัดส่วนร้อยละหนึ่ง ไปฟังกันค่ะ อืม การที่จะลดอัตราการเสียชีวิตของ ผู้หญิงไทยจากมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีสามอย่างนั่นเอง อันที่หนึ่งก็คือ
กับประชาชน ที่คุณสิริวัลทำบริษัทวีเนี่ยก็หนึ่งก็เป็นให้ความ
รู้แก่ ประชาชน อันที่สอง ที่จะลดได้ก็คือตรวจให้พบในให้ไวที่สุด
การตรวจเต้านมด้วยตนเอง
นะครับกับประเทศไทย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
เราได้เห็นถึงความสำคัญเราได้เห็นถึงอัตราสถิติผู้ที่สูญเสียไปแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยทำให้มูลนิธิธัญรักษ์ร่วมกับชุดชั้นในเวียนนา
มีการจัดโครงการเวียนนาอาสารุ่น ห้า
เพื่อเปิดอบรมหลักสูตรการตรวจเต้านมด้วยตัวเองค่ะ
เป็นโปรแกรมของมูลนิธิธัญรักษ์นะคะ
โดยเรียนรู้วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง
ไม่ว่าจะเป็นตรวจทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติเข้มข้นตลอด สอง วันเต็มค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณ เรียนจบแล้วจะมีการแจกใบประกาศนียบัตรรับรอง
จากมูลนิธิธัญลักษณ์ ซึ่งผู้ที่เข้าอบรมที่ผ่านหลักสูตรเนี่ยนะคะ
จะต้องไปปฏิบัติภารกิจในการนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนตลอด สอง วันเต็ม
เผยแพร่ให้กับคนในครอบครัวให้เพื่อนญาติพี่น้องรวมถึงคนใกล้ชิด
ได้เรียนรู้วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างถูกต้อง
วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีหนึ่งเลยที่จะส่งเสริมแล้วก็ส่งต่อให้ผู้หญิงไทย
พ้นภัยห่างไกลจากมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะ ค่ะ